มีเหตุคนร้ายคือเข้าไปลักทรัพย์นะคะ

แต่ที่แสบกว่านั้นก็คือคนร้ายรายนี้

แต่ใส่วิกผมยาวเพื่อปลอมตัวเป็นผู้หญิง
เพราะว่ากลัวว่ากล้องวงจรปิดเดี๋ยวจะทราบรู้ว่าเป็นใครอะไรแบบนี้นะคะ
แต่อย่างไรก็ตามกล้องวงจรปิดก็ยังสามารถจับภาพเอาไว้ได้ค่อนข้างชัดเจนทีเดียว

คนร้ายลักษณะคือน่าจะเป็นชายแล้วแต่งกายเหมือนผู้หญิงอะค่ะ

เข้าไปขโมยทรัพย์สินที่ร้านชอรวมช่างเมทัลชีต
อยู่ที่หมู่สิบสามตำบลห้วยซ้อมอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
ในภาพจะเห็นคนร้ายเดินเข้ามาเนี่ยค่ะเนี่ย

ไปส่องตามลิ้นชักตามโต๊ะทำงานพนักงาน
แล้วก็เปิดลิ้นชักดูทรัพย์สิน
ส่วนอันไหนเปิดไม่ได้เพราะมีกุญแจล็อกไว้
คนร้ายเนี่ยจะใช้เครื่องมืองัดเลยนะ

ได้เงินไปไม่น้อยค่ะรวมแล้วก็หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยบาท
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจโทพจนเดชพุทธวงศ์รอง
ผู้กำกับสอบสวนสพบุญเรือง

บอกว่าจับคนร้ายได้แล้วด้วยล่ะค่ะ
คือนายอภินันจันเจริญอายุสี่สิบสองปี
ผู้ต้องหาเนี่ยพอโดนจับได้ก็รับสารภาพว่า

เคยทำอาชีพรับเหมาก่อสร้างมาก่อน

ก็ขายไม่ได้อีกเพราะว่าปัญหาโควิด

แต่งกายเป็นผู้หญิงสวมวิกผมยาว

เสื้อผ้าวิกผมก็เอาไปทิ้งร่องน้ำข้างทาง

ซึ่งมันห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณแปดกิโลเมตร

พื้นที่อำเภอขุนตานมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
โดยอ้างว่าต้องการหาเงินเป็นค่าใช้จ่ายให้ลูกสองคน
กำลังเรียนอยู่มปลายแล้วก็มหาวิทยาลัย

แจ้งข้อหารักทรัพย์ในเคหสถานเวลากลางคืน

ก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

การไปขโมยไปลักทรัพย์คนอื่นเขา